พรุ่งนี้จะวันแม่ค่ะมีเรื่องราวของคุณแม่ที่ใช้คำว่าชีวิตแม่นี่ก็รันทดมากเหมือนกันนะ
เพราะว่าแม่เนี่ยต้องทำหน้าที่ดูแลลูกชายทั้งสองคนที่ประสบอุบัติเหตุแล้วลูกเนี่ยนะคะป่วยติดเตียงทั้งสองคนเลย
นี่ดูแลมาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะคุณผู้ชมสามีสามีก็มาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงอีกกลายเป็นแม่เนี่ยกลายเป็นกำลังหลักคนเดียวของบ้านเลย
ในการดูแลทั้งสามีและลูกชายทั้งสองคนนี่ค่ะเราไปที่บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาอยู่ที่จังหวัดระยองอะนะคะ
ซึ่งนักข่าวไปถึงเนี่ยก็ได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ บ้านหลังเนี้ยกาชาดจังหวัดระยองเขาสร้างให้
ถามแม่แม่ก็เล่าให้ฟังนะว่าสิบเจ็ดปีมาแล้วนะที่แม่ต้องดูแลลูกชายคนโต
ก็คือนายบรรพต บรรณพฤษช่อดาราอายุสามสิบแปดปีคือลูกชายของแม่เนี่ยประสบอุบัติเหตุ
ตอนที่กำลังกลับบ้าน แล้วปรากฏว่าลูกอะเดินไม่ได้ สมองไม่รับรู้อะไรต้องดูแล ครับ
แบบใกล้ชิดเลยค่ะคุณคิดดูสิว่าขับถ่ายลูกยังไม่สามารถควบคุมการขับถ่ายได้เลยนะ
แล้วพอหลังจากนั้นน่ะห้าปี ลูกชายคนเล็กค่ะ คือนายอนันต์อายุ สามสิบสี่ ปีก็ประสบอุบัติเหตุอีก
คนเมาขับรถมาตัดหน้าค่ะใช้เวลารักษาตัวเนี่ยหลายเดือนเลยเดินได้นะแต่สมองน่ะได้รับการกระทบกระเทือน
คนเป็นแม่ต้องดูแลลูกทั้งสองคนอันนี้เป็นภาพในอดีตของลูกนะคะ
เมื่อก่อนลูกก็ปกติก็แข็งแรงก็เป็นกำลังหลักของครอบครัวแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่
คิดดูสิค่าหมอค่าอยู่ค่ายาคุณแม่บอกว่าต้องขายบ้านขายที่ดินจนไร้ที่อยู่ แล้วแม่ก็ทำใจเอาไว้แล้ว
แต่ทีนี้เหมือนกับเป็นฝันร้ายเข้ามาอีกค่ะสามีที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยจู่ๆก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้อีกทุกวันนี้ถามว่าอาการของสามีเป็นยังไงบ้าง
แม่บอกว่าดีขึ้นสามารถเดินได้แล้วนะแต่ว่าไปทำงานไม่ได้ดังนั้นเนี่ยจะพูดถึงรายได้จากเงินที่สามีออกไปรับจ้างอะไม่มี
มีแต่เงินที่มาเป็นเงินช่วยเหลือคนพิการของลูกชายสองคนนะคะคนละแปดร้อย สองคนก็ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็เงินประกันสังคมของสามีเดือนละ สี่พันแปดร้อย ทางการ
ชาติจังหวัดระยองเนี่ยเขามาสร้างบ้านให้อยู่
แม่บอกทุกวันนี้แม่ก็เลยมีที่นอน
งั้นไม่รู้เลยจริงว่าจะต้องไปนอนที่ไหน
ร้องไห้แม่ก็ เล่าให้ฟังค่ะว่า
เชื่อไหมชีวิตตลอดสิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
ตั้งแต่ลูกมาเป็นอย่างนี้ป่วยติดเตียงแบบนี้

แต่อย่างน้อยอย่างหนึ่งลูกของแม่ทั้งสองคนยังมีลมหายใจ
แล้วแม่นะบอกว่าแม่ขอสู้ต่อค่ะ
หวังว่าให้ลูกแม่กลับมาเดินได้

ถ้าวันหนึ่งเราเป็นอะไรไปเราทำไงลูกเราทำไง
กลัวตรงนี้กลัวมาก
ถึงพยายามขนขวายที่จะพาเขาไปรักษาตรงนั้นตรงนี้

ท้อท้อบางทีอยากตายเลยอะ
แต่เราตายไม่ได้ไงเราตายเราป่วยไม่ได้เลย
เพราะให้ใครเห็นไม่ได้
เพราะว่าสองคนเขาต้องการเรา
แล้วพ่อบ้านเขาก็ต้องการกำลังใจ
เราก็ต้องการกำลังใจจากคนในครอบครัวเราเหมือนกัน
ก็เลยเลือกที่จะสู้สู้ต่อสู้ให้ได้
นี่ค่ะคุณแม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไปก็ร้องไห้ไป

เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอช่องทางที่จะช่วยเหลือกันได้ค่ะ

คุณแม่บอกว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันเลยนะ
ขอให้ลูกชายของแม่ทั้งสองคนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
แล้วทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่แบบลำบากอะค่ะ
แค่ลำพังเงินจะซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูป
ให้กับลูกชายทั้งสองคนยังไม่มีเลย

คุณผู้ชมใช้ชีวิตลำบากแบบนี้

ดังนั้นใครที่พอมีกำลังจะช่วยเหลือกันได้
ตอนนี้เนี่ยเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเอามือถือมาแคปเอาไว้ได้เลยค่ะ
สะดวกที่จะช่วยเหลือกันก็สามารถโอนเงินได้

ธนาคารกรุงไทยสาขานิคมพัฒนา
ชื่อบัญชีนายอนันต์ช่อดารา

เลขที่บัญชีนะคะ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด นะคะ

เรานำเสนอมุมของคนเป็นแม่
ที่ต้องสู้สุดใจจริงค่ะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้นะคะ
ค่ะ สู้ๆค่ะ ทุกครอบครัวเลยนะคะ